รับจำนำ

เป็นเจ้าของเกมป่าโป่งในงานวัด
โดนไล่ฟันซะเลือดอาบเลย

มึง เฮ้ย

เขามาปลาอยู่เก้าวันก็ปลาเก้าวันจริงครับ

ไม่ได้ของเลยได้ผัวกลับบ้าน
ของที่เอามาจำนำกับรายการในวันนี้คือ
รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเด็กครับ

งานสนุกละ กลับมาก่อน

รับจำนำ

สวัสดีครับ โรงรับจำนำแห่งความหรรษาเปิดทำการแล้วนะจ๊ะพ่อจ๊ะแม่จ๋า
หากคุณมีเรื่องร้อนใจ หรือใครกำลังร้อนเงิน
หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ
ต้องบอกเลยนะคะวันนี้นะผู้จำนำของเราโอ้โหพี่
ครับ เป็นเจ้าของเกมป่าโป่งในงานวัด
แต่ว่าไม่ใช่เจ้าของร้านแบบเราก็ได้ตามแบบสบายๆนะ
โดนไล่ฟันซะเลือดอาบเลย

แค่อยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่
โหตุ๊กตาตัวเดียวฟันกันเกือบตายเลยนั่นน่ะ
เราไปดูดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ
งานวัดเดือดเชือดไม่ยั้ง
มาเลยพี่มาเลยพี่ปลาโป่งปลาโป่งครับ
แตกแล้วได้ตังค์พี่เจ็ดลูกยี่สิบกันเลย

ชุดหนึ่งครับพี่ครับใครเอาบ้างครับ
เอาหนูเอาไปเลยน้องเปล่าครับขาเจ็ด

ครับผมเจ็ดลูกยี่สิบแตกเบิ้ลไม่นับนะครับ

เอาละครับมาเจ็ดลูกยี่สิบนะแตกเบิ้ลไม่นับนะลูกนะ
เอาเลยลูกเอาเลยพี่ผู้ชายเอาอีกลูกทานนะ

เอ้ย
อเอาลุ้นอีกดอกนึงเอาอีกดอกไหม
โอ้โห อีกดอกหนึ่งพี่อีกดอกหนึ่ง
จ็ดลูก ยี่สิบครับแจก เบิ้ลแม่น้ำ ครับแจกเบิ้ลแจกเบิ้ล แม่น้ำ พี่เจ็ดลูกยี่สิบครับเฮ้ยเราไปเราไป เราไปเรา ไปเรา ไปเฮ้ย

เลยนะพี่ไปฝากแฟนได้ตุ๊กตาตัวใหญ่แตกเบิ้ลไม่นับนะ

เฮ้ยเล็ก ลูกโป่งหมดว่ะเดี๋ยวพี่ไปสูบลูกโป่งเพิ่ม ได้ครับเฮีย
มึงดู พี่เขาหน่อย เออ เดี๋ยวผมดูแลลูกค้าให้เฮีย เอาเฮีย

เป้าหมายของกูอะคือต้องการรางวัลใหญ่

เจ็ดดอกยี่สิบบาท แล้วได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ ตัวไหน ใช่ครับใช่ครับ
แดงนี่เลยครับเฮีย ใช่ครับ ตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะได้ไปนอนกอดด้วยกันนะ

เอาเดี๋ยวผมจะ เอา เอา เออ

หนึ่ง เอ้ ย โอ้ย ดอกที่
สอง เอ้ย
มลูกที่สี่ลูกที่สี่โอ้ย้ ที่สี่ไอ

ดอกที่เจ็ดสู้เขา

โอ้ย

เอาเฮ้ยทำหน้างงอะไรอะ

เฮ้ย กูต้องได้ตุ๊กตาตัวใหญ่

กูจะเอาตุ๊กตาใหญ่ กูไม่คุยกับมึง

กูปาแตกไปเจ็ดดอกทำไมกูไม่ได้รางวัลใหญ่วะ
ดอกก็จริงนะครับพี่แต่ว่ากติกาเรามีอยู่ว่า

เอางี้ละกันพี่เดี๋ยวพี่เล่นอีกรอบนะเจ็ดลูกยี่สิบเหมือนเดิม

หน้ากูเหมือนคนมาเล่นตลกให้มึงดูเหรอ?
ก็คล้ายๆกับเพชรเชิญยิ้มอยู่นะ
มึงหยอกย้อนเหรอ เฮ้ยพี่
ใจเย็นพี่ในเมื่อพี่จะเล่นกับผมอย่างนี้ใช่ป่ะ

เฮีย ลูกดอกเปลี่ยนวิญญาณ
ไปต่อแล้วพี่
เฮ้ยไปไหนอะ

หยุดไม่ให้รางวัลใหญ่กูใช่ไหม มึง

ไม่ได้กินกูหรอก ไม่ให้ตุ๊กตาตัวใหญ่กูใช่ไหม

พวกมึงเห็นไหมเนี่ยกูเจ็บไปหมดแล้ว
ตาตัวใหญ่กูอยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่
มึงไม่เอาเลยไป กูไปก่อนแล้ว

มา
มึงมา มึงมา มึงมา
เอาตุ๊กตามาให้กูด้วย

มึงไปเอาตุ๊กตาไปไล่กูทำไมเล่าไอ้ อ่า อ่า อ่า อ่า
ไหนวะตุ๊กตากูวันนี้กูต้องได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ
มึงอยู่ไหน เฮ้ยมึงอยู่ไหน

ย

อ่า

ไปลุงนู้นเด้
โธ่ทั้งโมสังโฆเจ็บจะตายอยู่แล้ว

มึงจะมาตายตรงนี้ไม่ได้นะเว้ย
มึงต้องอดทนไว้

ฉันทนอยู่กับคนจนแบบพี่ไม่ไหวแล้ว
ส่วนลูกอะพี่ก็เอาไปเลี้ยงเองก็แล้วกัน

มึงต้องอดทนไว้นะเว้ยไอ้เบียร์

ช่วยด้วย

คนใกล้ตาย

พวกมึงเล่นมุกอะไรกันเนี่ย
รีบไปตามคนมาช่วยกูแล้ว

เดี๋ยวเกือบตายเพราะตุ๊กตาตัวเดียวเนอะ

ฟันหลังนี่คือดูแบบกลางหลังนะพี่เอ

มาเล่าสิมือยังอยู่ครบไหม

ขอบคุณครับ

คุณสายฝนและลูกสาวน้องบี

เขาบอกว่าภรรยาไม่ใช่คนไทยนี่นะ

เชื่อเชื่อไหมออกไปข้างนอกเขาต้องคิดว่าลูกสาวสองคน

เป็นแผลอยู่ นี่คุณนี่นี่อ้าวดูซะหลักฐานนี่
ฉับหนึ่งก็ชุลมุนก็จะมีขวด
สมัยก่อนจะมีขวด ตีที่หัวครับ ค่ะ เอาหัวก็โดน
กลาง ตรง กลางเลยอะ นี่นี่นี่ครับอืม
คราวนี้เข้ามารุมเลยครับผมก็รับหมดรับแล้วก็หาตัวรอดหนีออกมา
ก็เนี้ยชุลมุนเอ็นเกือบขาด นิ้วแหว่ง อันนี้คือมันไม่ขาดครับแต่ว่าอุ้ยว้าย มันไม่
ที่ไหนก็เจ๊งเจ๊งมีแต่หนี้สินนะครับก็ แยกย้ายกันไป ก็โสดอยู่ปี ค่ะ ค่ะ
สองปีแหละมาเจอน้องเขาที่งานปีใหม่ เขามาเล่นครับมาเล่น ใช่ เขามาเล่นเขา เขามาปาอยู่เก้าวันก็ปาเก้าวันจริงๆครับ เอาเจอกันได้ไงอะ อ๋อเราเป็นเด็กปาโป่ง เด็กปาโป่ง
แต่ไม่ได้แต่ว่า สุดท้าย ไม่ เดี๋ยวไม่ ไม่ได้ของเลยได้ ผัวกลับบ้าน อันไหนดีกว่ากันเนี่ย ผมมีลูกลูกลูกเด็กเนาะแล้วลูกก็ช่วยขายด้วย

เข้าท่ากับลูกเราเว้ยผมมาสืบไปสืบมาเป็นสาวสปปลาวน่ารัก เงี้ยอ๋อสาวป.

เพื่อนเขามีเมียก็เลยเปลี่ยนเป็นพ่อม่ายแทนค่ะ
คุยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมเก้าวัน ค่ะ
คุยไม่นานประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไปอยู่ด้วยเลยค่ะ อ๋อ

ดูแลดีเลี้ยงดี

เจ้าชู้ดีไหม ไม่ค่ะ

แสดงว่าต้องอยากได้เงินไปทำอะไรสักอย่าง

แล้วทำไมของเก่ามันเป็นยังไงเหรอ สาม

มันมีการแบบแบตเตอรี่เสื่อม ยางแตกสายไฟเสื่อม

ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ไปเพิ่มเติมนั่นเอง แล้วของที่เอามาจำนำกับรายการในวันนี้คือ
รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเด็กครับ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี้ไม่ได้มีเอาไว้ขี่ซื้อแกงแต่อย่างใด
แต่เป็นเครื่องมือทำกินที่เอาไว้ให้คนเช่าตามงานต่างๆ ที่แกไปเปิดบูธ
อายุประมาณ สาม ปีรับน้ำหนักได้ ห้าสิบ กิโลกรัม
หากตีมูลค่าปัจจุบันแล้วก็หลายพันกันเลยทีเดียวละครับ
เฉียดหมื่นกันเลยก็ว่าได้

อันนี้ปกติอะค่ะเวลาเราเขาขับเนี่ย

ห้าสิบ ลองดูไหมลองลองลองเล่นดูหน่อยได้ปะ
ได้ปะอยาก ลองอะ อยากลองเห รอเอาสิพี่

ได้ไหม ไม่ถึง ไม่ถึง เกิน จริงเหรอ พ่อครับผมอยากเล่นครับ

อันนี้คือตัวตั้งเวลาผมก็ จะหมุนครับ

ขี่ได้เลยครับครับอ๋อแล้วแรง
ที่มันแคบ เนี่ยเหมือน เร่งตรงไหนเร่งที่ แฮนด์มันเหรอเหมือนมอเตอร์ไซค์เนี่ย บิดเลยครับพี่บิด เดี๋ยวพี่มานะพี่ไปก่อนแล้ว งานสนุกละ ฮะทำไป
แพงไหมอะแพงไหมอะอันเนี้ย อ่าซื้อใหม่หมื่นห้าครับ ถ้าซื้อใหม่หมื่นห้าแต่เราต้องมาทำอะไรอะไรอะไรอีก

โดยต่อเนื่อง ซึ่งอันนี้เอามาจำนำกับเราแน่นะ แน่ครับ เผื่อมันหลุดมานี่เอากลับบ้านเลยนะ เอากลับบ้านเลยนะ นี่ไง เฮ้ยแล้วมัน จะเป็นชิ้นแรกเลยนะที่เราอยากได้ของจำนำเขาอะ ดูดิ ถ้ามันโดนยึดไปจริงๆอะ ไถ่ไม่ได้อะทำยังไงวันนี้ เออ ร้องไห้ทำใจ ไม่รู้ทำยังไง มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเด็กนะครับเอามาจำนำกับทางรายการเกมรับจำนำแต่วันนี้เราไม่ได้เป็นคนตี

ซื้อซื้อกับข้าว ซื้อของใช้ในซอยอะไรอย่างเงี้ยครับโดยไม่ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ให้เปลืองน้ำมัน เอาคนที่สองไปดูพี่พิพัฒน์ค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณเบียร์นะครับ ผมชื่อพิพัฒน์นะครับ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่นรามอินทราซอยแปดนะครับ อยู่แถวแถวรามอินทราซอยแปดเนี่ยครับ ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ แวะมาทานได้นะครับ ร้านผมเนี่ย

ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างโดยแบบรถไฟฟ้าไม่ได้ใช้น้ำมันอะซื้อของซื้อผักซื้อของเสริมเข้าร้านเนี่ยใกล้ๆระยะไม่เกินสิบกิโลอะคือวิ่งได้สบาย ประหยัดอืมดูคนสุดท้ายดีกว่าน้องวายค่ะ สวัสดีครับพี่เบียร์ครับ ผมชื่อวายนะครับ ถ้าในวงการคอสเพย์ก็ชื่อวายทาคุมินะครับ ผมได้ข่าวว่าพี่จะเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามา

อันนี้เหมือนเก็บ item อาจจะใช้ไม่เยอะ
แต่เก็บไว้ประดับบารมีสะสม ของประมาณนี้ครับ เก็บอ่า
น่าจะกลางๆไม่ก็คำว่ามิตรภาพ

ผมคิดว่าน่าจะยากที่จะได้อย่างที่เราหวัง

ตีราคามาให้สูงสุดเลย เท่าไหร่

นี่คือเกือบจะซื้อคันใหม่ได้เลยอะ

ก็คงจะเป็นผู้ชายเลขสอง

เอาแล้ว หนึ่ง

ใช่ครับเพราะว่าแกบอกว่าใช้จ่าย

คนหนึ่งจริง

ว่าพี่เบียร์ถูกใจหลงจู้

หลงจู้หมายเลขสองนะครับ
เรามาดูหลงจู้หมายเลขหนึ่ง

ก็คือน้องแววตาว่าจะให้ราคาเท่าไหร่

รถมอเตอร์ไซค์ไขว่คว้า เรียกยากจ

ผิดไปแล้วเราดิ

ตัวนี้ สี่พัน

แต่ว่าที่เลือกไว้จะใช่ หมื่นสามพัน หรือเปล่า

รถคันนี้พี่เบียร์รักมากเลยใช่ไหมคะ?
งั้นผมขอให้ในราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ

ใจปั้มใจป๋าขนาดไหน

คุณเบียร์พอใจกับราคาจำนำนี้ไหมครับ

ถ้าคุณเบียร์พอใจกับราคาจำนำที่

และราคาจำนำที่คุณเบียร์เลือกนะคะ
อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทค่ะ

เยอะมาก เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับเกมรับจำนำค่ะ

หมายถึงว่าเอาอะไรฟันเข้าไปก็ก็คือไม่ เข้า ไม่เข้า
ถ้าฟันไม่เข้าแนะนำคือไปดัดฟัน
จุดอ่อนของวิชาโครงกระพันธ์อยู่ที่ตำแหน่งใด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวนสามข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำที่ได้รับไปในช่วงที่แล้ว
และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่าในทุกข้อที่ตอบถูกครับ
กกันหนักๆแบบทวีคูณกันไปเลย
รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเด็กอยู่กับเราในตอนนี้

ต้องบอกว่าทางคุณเบียร์เอามาจำนำกับเรา
แล้วตอนนี้ได้เงินจำนำอยู่ในกระเป๋าไปแล้ว เจ็ดพัน บา

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งมูลค่า เจ็ดพัน บาท
เออแล้วตอนที่เกิดเรื่องตอนนั้นน่ะที่ว่าวิ่งฟันกันในงานน่ะ
คดีว่ายังไงขึ้นลงขึ้นศาลจริงไหม

เพราะว่าผมมองแล้วว่ามันเสียเวลาทำมาหากิน

ถ้าคุณมีเรื่องหรือว่าเกิดปัญหาใดเนี่ยนะครับ

อันนี้ขอแนะนำเลยนะฮะว่าไปที่ศาลนี้ยุติธรรมมากๆ

หน่อย ขอเบอร์ไปทำอะไร จะทำอะไร ฮะ โทรไปปรึกษาคดีความ

เวลาท่านเปาบุญจิ้นเปิดศาล
จะต้องมีเสียงสี่คนนี้
เฉาหมาฮั่นจางหลงจางหูเนี่ย เขาร้อง เปิดศาล ใช่ไหม

เข้าสู่คำถามข้อที่หนึ่ง

ที่เราได้ยินตอนเป่าบุญจิ้นเปิดสารหมายความว่าอย่างไร

อันนี้ผมขอตอบครับข้อหนึ่งอำนาจยิ่งใหญ่ ตอบมาแล้วแหละข้อหนึ่ง อำนาจยิ่งใหญ่ เป็นคำตอบที่
ยหวูที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆจะหมายถึงอะไร
แล้วคุณเบียร์จะประเดิมเงิน เจ็ดพัน บาทได้ตั้งแต่ข้อแรกเลยหรือไม่

ถูกครับ
เวยวูหมายถึงอำนาจอันยิ่งใหญ่
เวยเนี่ยนะครับหมายถึงศักดิ์ศรีอนุภาพและอำนาจ

วูล่ะหมายถึงทหาร เมื่อรวมกันแล้วนะฮะ

จะใช้ร้องเปิดศาลตามธรรมเนียมปฏิบัติของศาลจีนสมัยโบราณนะคะ
เพื่อแสดงถึงอำนาจอันยิ่งใหญ่ของศาล
และเป็นการข่มขวัญนักโทษให้เกรงกลัวอำนาจศาล

ป๊ะเลย ตอบมาแล้วนะคะหนึ่งข้อตอบถูกหนึ่งข้อ
รับเงินสะสมไป เจ็ดพัน บา
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ

พกครับก็มีพ่อแก่แล้วก็หนุม

คือทำให้เนื้อหนังร่างกายของคนเราเนี่ยคงทน
หมายถึงว่าเอาอะไรฟันเข้าไปก็ก็คือไม่ เข้า ไม่เข้า
ถ้าฟันไม่เข้าแนะนำคือไปดัดฟัน
โอ้กระทบถึงลูกผมเลยเนี่ยลูกผมหัวเราะเนี่ย มีนั่งหัว

จะบอกว่ามันเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องอยู่ยงคงกระพัน

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
จุดอ่อนของวิชาคงกระพันธ์อยู่ที่ตำแหน่งใด
ข้อที่หนึ่งรูทวาร
ข้อที่สองซอกรักแร้
ข้อที่สามฝ่าเท้า

ชอบสักยันต์เงี้ยก็จะ คุยกันเงี้ย อืม

มันเป็นหนังอะมันไม่มีรูให้เข้าอยู่แล้ว

วิเคราะห์ให้ดีนะอย่างที่บอกนะว่าถ้าถูกข้อนี้นะ

ข้อหนึ่ง มันเป็นจุดซ่อนเร้นยากมากเลยที่คนที่จะเอามีดไปแทงตรงจุดซ่อนเร้นเนี่ย

เป็นผิวหนังถ้าคนหนังเหนียวครับจะแทงยังไงเข้า

คุณเบียร์หนุ่มหนังเหนียวเจอคำถามเกี่ยวกับวิชาคงกระพันเข้าไป ถึงกับหวั่นๆเหมือนกัน
ข้อนี้มีเงินรางวัลถึง หมื่นสี่พัน พร้อมทั้งไถ่รถกลับบ้านไปด้วย
เดิมพันสูงขนาดนี้ สู้เขานะเบีย
ถูกครับ
วิชาคงกระพันนะเป็นวิชาที่อาวุธ
ระยะประชิดและวิธีการโจมตีทั้งปวง
เพียงแต่ว่าจุดอ่อนที่สำคัญของวิชานี้ก็คือ
การโจมตีด้วยหอกหรือของมีคมแหลมๆทิ่มแทงนะฮะแล้วก็สวนตรงทวารหนักนั่นเอง

เขาบอกว่าถ้าเกิดโดนทำอันตรายทางนี้นะ อาจจะถึงแก่ความตายได้ โอ้ย นี่เขารู้จริงอะ เขาไม่ปรึกษาเมียเลยนะข้อ ใช่ครับตายเลย นะ จริง
คือคิดเองล้วนๆตอบเองอะไรมาแล้วเรียบร้อยเลย
ตอบคำถามสองข้อตอบถูกทั้งสองข้อนะคะ
ได้รับเงินสะสม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
และที่สำคัญคือ ไถ่ของสำเร็จ
ยินดีด้วยนะครับตอนนี้ก็ได้ของเป็นที่สำเร็จแล้ว

เหลืออีกหนึ่งข้อด้วยกันก็ไม่อยากให้พลาด

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามมูลค่า สองหมื่นแปดพัน บาท
เบียร์ ได้ข่าวว่าครอบครัวมีอาชีพลิเกด้วยเหรอครับ? ครับ

โอ้ชีวิตคิดชะไหน

ใครหน่อใครลิขิต พ่อเป็นลิเกพิโลกครับ อืม
แล้วก็ต้องเห็นใจอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยตอนที่ลิเกเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีงานต้องไปปิดวิก
ใช่ครับ ก็ก็เหมือนว่าเขาเล่นปุ๊บมันก็จะมีขันลงไปนะแม่อะไรคือปิดวิกนะคะ
แม่ช่วยซื้อพวงมาลัยหน่อย แล้วก็ใส่ ค่ะ

ได้ยินไหม เออ ได้ยิน พูดปิดวิกเมื่อกี้นี้เอ๊ะ
คืออะไรวิมันเป็นคำเรียกใช่ไหมคะ
อ่าวิกน่ะมาจากไหน

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ที่มาของคำว่าวิกหมายถึงอะไร
ข้อหนึ่งการรวมตัว
ข้อสองสัปดาห์
ข้อสามชื่อตำแหน่ง
บอกจริงๆนะยากมาก
อันนี้เหมือนว่าผม วิเคราะห์ได้ยากจริงๆครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าการรวมตัวภาษาอังกฤษมันเรียกว่าวิกหรือเปล่า
อืมผมก็ไม่มั่นใจเพราะเราไม่เราเรียนไม่ได้สูงอะ
สัปดาห์เปล่า เป็น week สัปดาห์

ชื่อตำแหน่งนี่ก็ไม่น่าจะใช่อะ
น่าจะสัปดาห์น่าน่าจะ
น่าจะ เนาะนี่คือผมขอเดาล้วนๆเนาะ เดาล้วนๆ เลยข้อสองครับขอตอบสัปดาห์ เอานะ ค่ะ ค่ะ
คิดว่าน่าจะตามภาษาอังกฤษแล้วก็ออกเสียงเพี้ยนๆมาเนาะ ใช่ครับ

สรุปเลือกมาแล้วนะคะ ข้อสอง
สัปดาห์หรือสัปดาห์ค่ะ

ไม่รู้ว่าลิเกอย่างพี่เอจะทราบหรือไม่
แต่ที่แน่ๆคุณเบียร์นี่เดาแล้วครับ
ข้อนี้คุณเวียจะซิ่วเงิน สองหมื่นแปดพัน เข้ากระเป๋าไปได้หรือไม่

ถูกค่ะ
ก็คือคำว่าวีคนะครับที่แปลว่าสัปดาห์นั่นเอง
ในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบนะครับ
เจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธรรมลง
ก่อตั้งโรงละครได้จัดโชว์การแสดงต่าง

หน้าโรงเนี่ยก็จะมีป้ายบอกไว้เลยว่า

แล้วสมัยนั้นเนาะคำว่า week เนี่ยนะคะเป็น คำใหม่ อืม
คือยังไม่มีคำว่าสัปดาห์หรือว่าสัปดาห์เนี่ยบัญญัติขึ้นในภาษาไทย
ชาวบ้านก็เลยนึกเดาเอาว่า
Week นี้น่าจะหมายความว่าน่าจะเป็นรองนี่แหละนะ

คำว่า week นะคะก็เลยถูกเข้าใจ
ว่าหมายถึงว่าสถานที่นั้นๆ
และเนื่องจากคนในตอนนั้นๆนะออกเสียงสั้นๆ

ทุกวันนี้เราก็เลยได้ใช้คำว่า

หนูกำลังจะอ่านเงินสะสมของเขาอะ
แค่สะสมนะ นี่ยังไม่เข้าแจ็คพอตนะ ครับ ครับ
เงินจำนำในตอนแรก เจ็ดพัน บาท

ตอบคำถาม สาม ข้อนะคะ ตอบถูกทั้ง สาม ข้อเลย
ตอนนี้มีเงินสะสมอยู่
หมื่นห้าพัน บาท โอ้ หน้าตานี่

แล้วถ้าเกิดว่าแจ็คพอตได้อีก
เกือบ แสน นะ ราย รายการเราแจกเยอะมาก ช่วงหน้าอวยพรขอให้แจ็คพอตแตกนะเดี๋ยวกลับมาสักครู่ ค่ะ แกลงทุนเกือบ เกือบ แสนน่ะ อืม สาธุ สาธุ

ของผมเนี่ยบอกเลยว่าของหายาก

กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำนะครับ
ตื่นเต้นอลังการมากนะเขาได้เงินเยอะนะโอ้โห
ต้องบอกว่าตอนนี้นะ คุณเบียร์นะ
มีเงินสะสมอยู่แล้วนะคะ สามหมื่นห้าพัน บา

เป็นช่วงที่หลายคนแบบลุ้นกันหน้าจอเลยนะ

สนุกขึ้นแล้วก็แจกเยอะขึ้นกว่าครึ่งแสนอะ

ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของ
ไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย

เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
และของจำนำโชคในวันนี้
คุณเบียร์ที่ออกงานวัดคงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
เพราะนี่คือของเล่นแห่งความหลังในวัยเด็ก
โหลไข่จับสลาก

เหมือนทีมงานไปยกมาจากโรงงานเลยล่ะครับ
แถมมาพร้อมไข่ให้สุ่มจับเพื่อบันดาลโชค

โหลไข่นี้อาจจะมอบเงินครึ่งแสนให้กับคุณเบียร์ก็เป็นได้
ที่คุณเห็นอยู่นี่คือโหลไข่จับฉลาก

แต่ว่ามันเป็นดีไซน์แบบออกงานวัด

ครับ นะแล้วก็ส่วนโหลเนี่ยนะคะก็ทำจากอะคริลิกนะคะ
ลูกข้างในเนี่ยที่เป็นไข่เนี่ยมีทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ลูก
โอ้โห สี่ร้อยก็ไม่ได้เนาะ

และใน นี้มีอะไร บ้างอะ อันนี้เล่นได้ ใช่ไหม

หมุนครับ หมุน วางไว้เฉยๆใช่ป่ะ เย้

ของผมเนี่ยบอกเลยว่าของหายาก

อุ้ยแล้วเขาเอาเงินฉันไปแล้วอะเอาเงินฉันคืนมา
ไม่มีรางวัลให้ฉันอะ โอ้ยเออใช่
เป็นของใหม่เลย สั่งทำใหม่ อืม
แต่ปัญหาคือของใหม่เข้าโรงรับจำนำเนี่ยพี่เอเอ้ย
นั่นน่ะสิ วันนี้เบียร์ต้องรับบทบาทเป็นหลงจู้ นั่นน่ะสิ

ทราบข้อมูลจากพิธีกรกันไปแล้ว
วัสดุที่ใช้ทำขึ้นหรือแม้แต่จำนวนไข่ในโหล
ก็อาจมีผลกับราคาจำนำกันทั้งนั้น
แต่เรามีตัวเลขจากทางรายการมาช่วยในการทายครับ
จะกี่หมื่นกี่พันกี่ร้อย เก่งกันให้ดีๆนะจ๊ะ
เป็นราคาที่ต่ำสุดได้ก็คือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท
ราคาสูงสุดก็คือ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย บาท
คิดว่าน่าจะอยู่ที่หลักหมื่นหรือหลักพันหรือหลักร้อยคะ
ผมคิดว่าน่าอยู่หลักพันครับ
แสดงว่าตัวแรกเป็นศูนย์แน่ถูกไหม ใช่

ช่องที่สองผมขอเป็น สี่ครับ

คิดว่าของจริงน่าจะเกือบหมื่นเลยใช่ไหมถ้างั้น
ถ้าเป็นสแตนเลสยังไงราคามันแพงอยู่แล้ว
ของใหม่กิ๊บๆเลย สองพัน นี้เหมือนกดเกินไป
ถ้าเจ็ดพันผมว่ามันมันเหมือนจะซื้อใหม่อะ อืม
เออค่าไข่อย่าลืมคิดค่าไข่ด้วยนะคุณ
ค่าไข่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ฟอง
ร้อยเก้าสิบเจ็ด สี่ศูนย์สองเจ็ดได้ไหม สี่ศูนย์ส
อยากได้ สี่พันยี่สิบเจ็ด หรือ
เอางี้ดีกว่า สี่พัน

ขอเชิญยืนยันราคาจำนำครับ

ยืนยันราคามาแล้วนะคะ

หรือว่า สี่พันเจ็ดร้อยสอง บาทค่ะ
ไปดูราคาจำนำจริงจากทางรายการกันเลยครับ

ว่าหลักสี่พันแล้วคุณผู้ชมล่ะครับ

ตำแหน่งแรก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ถูกแล้วหนึ่งตำแหน่งนะคะตำแหน่งที่ส
สี่ สี่
เยี่ยมมาก

ครับ

นี่ไงศูนย์สี่ ศูนย์สอง เจ็ด ลงท้ายด้วยเจ็ดจริงๆใช่ป่ะ เห็นไหม ศูนย์สอง เจ็ดอ๋อ จริงเห็นไหม
ไปดูหลงจู้กันดีกว่าค่ะว่าตีราคาให้เท่าไหร่ค่ะ
สำหรับโล้ไข่ใบนี้นะครับ ส่วนขากับฐานจะเป็นเหล็กชุบโครเมียม
ส่วนกลมด้านบนจะเป็นอะคริลิกนะครับ ส่วนโหลนี้ผมให้ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
ด้านในจะเป็นลูกไข่ที่ทำมาจากพลาสติก ผมให้ลูกน้องนับมาแล้วนะครับ
มีทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ลูก ผมให้ลูกละบาท เพราะฉะนั้นผมให้ราคาจำนำอยู่ที่ สองพันสี่สิบเจ็ด บาท
เขาอธิบายชัดเจนเลย ตัวมันเนี่ยตัวเนี้ยนะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ไข่เนี่ย สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ฟอง
เออไข่ให้ลูกละบาทไงราคาขายเนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท

เรามานับเงินกันดีกว่า นี่เงินสะสมของเรามีเงินตั้งแต่ตั้งต้นเลยนะ เงินจำนำเนี่ยนะคะ เจ็ดพัน บาทเออนับเงิน
สะสมมาอีก สองหมื่นแปดพัน บาทตอบถูกไปอีกหนึ่งตำแหน่งอีก สามพัน บาท
วันนี้รับเงินรางวัลไปทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน บา
และที่สำคัญคือ ไถ่ของสำเร็ จ ไถ่ ของ สำเร็จ เป็น

นี่เราแจกเยอะมากนี่ขนาดแจ็คพอตไม่แตกนี่เหยียบสี่หมื่นนะพี่เอ
ใช่เบียร์ตั้งใจว่าจะเอาเงินไปก้อนนี้ไปทำอะไรก่อนอันดับแรก
เพื่อออกมารับงานทันก่อนประเพณีวิ่งควายและออกพรรษา
เพราะรถที่เสียอยู่ตรงนี้คือเจ็ดคัน
แล้วถ้าเจ้าภาพต้องการจะจ้างงานหรือว่ารวมทั้งคนที่กำลังจะติดตามว่า
เบียร์ไปแสดงที่ไหนหรือว่าเบียร์ไปออกงานตรงไหนเนี่ยดูได้ที่ไหนบ้าง
ส่วนตัวนะครับผมทำช่อง YouTube เขยลาวไรเดอร์นะครับ
แล้วก็ฝากเพจเอ่อเกมบางสิบหมื่นให้เช่านะครับนะฮะ
มีเพจอยู่แล้วเพจเล็กๆแล้วก็ช่อง YouTube ผมเป็นรายได้เล็ก
สำหรับผมเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในบ้านแล้วค่าต่อวีซ่าภรรยา

วันนี้ขอบคุณมากนะครับครอบครัวน้องเบียร์นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับสองท่านด้วยครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้สนุกสนานมากนะคะ ได้รอยยิ้มแล้วก็ได้เงินกลับไปเยอะมากๆเลยนะคะ
ติดตามเกมรับจำนำได้นะคะทุกวันอาทิตย์นะคะหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมเอเชยามิชัยและน้องเบ้นพรชิตาลาไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันนะจ๊ะอย่าลืมนะไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง

ผู้รับจำนำของเราวันนี้นะคะเป็นมะเร็งกรามช้างกรามทะลุเลยนะ

บนที่วัดอ่างศิลาถ้าเราหายป่วยครั้งเนี้ย แล้วเราจะไปรำแก้บน อืม
มาแอบดูให้หมวยมันทำอะไร วะเนี่ยมันมา แอบเต้นคน เดียวมันบ้าไปหรือเปล่าวะ ก็เนี่ย มีแต่พวกเราเนี่ย

ผัวที่ดีต้องเป็นแบบนี้